พูดถึงคู่รักในวงการบันเทิงที่เลิกรากันไปก็มีหลายคู่
คู่ก็จบไม่สวยเลิกลากันด้วยไม่ดี
แต่บางคู่เขาจบสวยนะคะทุกวันนี้เนี่ยยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่เลยนะคะ
หลายคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อย่างคู่แรกคู่นี้เลยค่ะคู่ของเป้ยปานวาดกับอาอานัตภพล
จำได้ไหมคู่นี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราได้ติดตามความหวานของคู่นี้อยู่ตลอดเลย
และถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไปแต่นี่ค่ะ เพิ่งเห็นภาพนี้เมื่อวันก่อนนี้เอง
ปานวาดกับอาอานัตภพลมีโอกาสได้มาเจอกันในการทำงาน
แล้วก็ได้แชะรูปคู่กันอารมณ์ในภาพเห็นแล้วมันก็น่ายิ้มอยู่นะพี่แจ๊ค

ใช่ซึ่งคู่นี้บอกเลยนะคะว่าหลายคนอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าเคยมีโมเมนต์สุดน่ารักในฐานะแฟนนะจ๊ะ

ฉันวิ่งตามข่าวเขาตลอดเลยตอนนั้นน่ะ
เป็นคู่ที่มีกระแสข่าวเรื่องความรักออกมาตลอดตลอดนะคะก่อนจะปิดฉากความรักลง
แต่ปัจจุบันต่างคนก็ต่างมีชีวิตของตัวเอง
เป้ยเขาก็มีครอบครัวของเขาน่ารัก
ส่วนหนุ่มอาก็มีหวานใจสุดเซ็กซี่อย่างน้องเอ้ยใช่ไหม
ว่าเออยิ้มกันคุยกันได้แบบนี้
ไปดูดีกว่านะคะอีกคนนึงขอต่อยคนละกัน
คุณโดมปกรณ์ลำคุณผู้ชมค่ะกับนี่เลยค่ะคุณพลอยเชอร์มาน
บอกเลยคู่นี้พี่พลอยนะเขาไปงานแต่งงานคุณโดมประกอบ
บอกเลยว่าเพื่อนซีมิตรแท้ขนาดไหนนะคุณผู้ชมค่ะ
มีกระแสที่คนออกมาชื่นชมจำนวนมากเลยนะ
เพราะว่าแม้จะจบสถานะคนรักลงไปแล้วค่ะ
โดมแล้วก็พลอยเองนะมิตรภาพบอกเลยว่าแน่นแฟนสุดนะคะ
ใช่มาต่อที่คู่นี้คุณผู้ชมนะคะเป็นคู่ที่น่ารักเช่นเดียวกันค่ะ
คุณเต้ยเจรินพรนะคะกับคุณอเล็กซ์เลนเดลนะคะ
อย่างที่ทราบนะคะแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วเขาก็ยังสารต่อโครงการนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการอนุรักษ์ช้างช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมต่างนานานะคะ
รวมไปถึงนะคะแม้ว่าคุณเต้ยเนี่ยจะเลิกกับคุณอาเล็กธิรเดชไปแล้วคุณผู้ชม
ปัจจุบันนะคะเขาก็ยังทักทายแล้วก็ส่งความห่วงใยให้กันตลอดเลยค่ะ
ดิฉันเห็นในไอจงไอจีเวลาเขามีอะไรวันกงวันเกิดเขายังทักกันเหมือนเดิมนะคะ

ก็น่ารักดีนะคู่นี้นะเป็นเพื่อนกันไปนะคะ
ส่วนคู่สุดท้ายต้นแต้วคู่นี้เนี่ยความรักของเขาบ่มเพาะกันมานานสิบสี่ปี
กลายเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันไปแล้ว
เห็นได้ชัดนะในช่วงงานศพของคุณพ่อสาวแต้วเนี่ย
หนุ่มต้นเองก็ยังมาส่งกำลังใจแล้วก็อยู่ข้างในฐานะเพื่อนมาโดยตลอด
หรือแม้กระทั่งเวลาที่แต้วเนี่ยเจอดราม่าหนักอย่างที่รู้กันดีว่าหลังแต้วโดนดราม่าหนักเนาะ
หนุ่มต้นเองก็ออกมาแอคชั่นอยู่ห่างเสมอเลยนะ
แต่ก็ยังมีคนเสียดายกับความสัมพันธ์ของคู่นี้
ก็อยากจะให้คู่นี้กลับมาคืนดีกันแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็โอเคแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้เนาะ
สนิทกันทั้งบ้านทั้งครอบครัวนี่แหละค่ะ ใช่